ไปดูความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายค่ะไปก่อเหตุ
รถจักรยานยนต์บอมที่สบาย้อยจังหวัดสงขลานะคะ
เหตุการณ์นี้คนเจ็บนับสิบค่ะแล้วกล้องวงจรปิดเนี่ย
ที่จุดเกิดเหตุสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลย
นี่ค่ะคุณผู้ชมดวงกลมสีแดงนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูพร้อมกันนะคะเนี่ย นับถอยหลังได้เลยอันนั่นไง
พูดไม่ทันขาดคำนี่คือแรงระเบิดนะคะที่มันระเบิดขึ้น
แล้วทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บนับสิบรายเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดบริเวณแยกหอนาฬิกาถนนสายบ้านโหนดสบาย้อย
ในพื้นที่หมู่สองตำบลสบาย้อยอำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลาค่ะ
สามารถบันทึกภาพขณะที่รถกระบะเอ่ยรถรับส่งนักเรียนเอ่ย
รถจักรยานยนต์ของประชาชนคนทั่วไปเอ่ยจอดชิดริมทางนั่นแหละ
เห็นวงกลมไหมเยอะเลยทีเดียวค่ะแล้วปรากฏว่าสักพักหนึ่ง
คุณผู้ชมดูตามกล้องวงจรปิดไปเลยนะคะมีรถกระบะโตโยต้าวีโก้
ของฝ่ายปกครองอำเภอสบาย้อยขับผ่านมาตรงจุดเกิดเหตุพอดี
เห็นแล้วไหมนั่นน่ะสักพักหนึ่งพอไปได้ตรงนั้นนะคะ
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์บึ้มแบบนี้ค่ะพอรถกระบะของฝ่ายปกครอง
ตรงนั้นนะคะมันเกิดแรงระเบิดขึ้นมาทันทีแล้วแรงระเบิดเนี่ย
ทำให้รถกระบะของฝ่ายปกครองของอำเภอสบาย้อยเนี่ย
พังได้รับความเสียหายทั้งคันนะคะแรงระเบิดเนี่ย
นอกจากจะส่งผล ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็รถกระบะของเจ้าหน้าที่ได้รับความเสียหายแล้ว
ยังทำให้น้องหนูของโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง
ใกล้กับจุดเกิดเหตุคุณคะนี่ค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์นะ
น้องตกใจค่ะร้องไห้เสียงดังระงมแบบนี้ค่ะ
ขวัญเสียเนาะคุณครูเองก็ต้องปลอบใจ
ให้กำลังใจน้องหนูค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ไปตรวจสอบค่ะเจ้าหน้าที่พอหลังจากได้รับแจ้งแล้ว
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะไปพบเศษซากรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายประกอบ
ระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักห้ากิโลกรัมเศษเหล็กเศษตะปูกระจายเกลื่อนแบบนี้ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์อย่างที่บอกไปว่ามีคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยสิบคนด้วยกันโดยมีคุณเจษฎากร
ศรีจันทร์ประหลัดอำเภอสบาย้อยได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแขนทั้งสองข้าง
แล้วก็ศีรษะด้วยนี่คือรายชื่อผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครได้รับบาดเจ็บสามนายเคราะห์ดีนะคะว่าตอนที่ขับรถไปเนี่ย
มันเป็นรถหุ้มเกราะก็เลยทำให้ได้รับบาดเจ็บไม่เยอะนะคะ
รวมถึงก็มีเด็กนักเรียนประถมแล้วก็ผู้ปกครองที่ยืนรอ
ตอนเกิดเหตุมันเป็นจังหวะที่เป็นเวลาหลังเลิกเรียนพอดี
ก็เลยทำให้ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนได้รับบาดเจ็บด้วยหกคนนะคะ
กู้ภัยก็ต้องนำทั้งหมดส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องของการติดตามตัวคนร้ายค่ะตำรวจชุดสืบสวนสภ.สะบ้าย้อย
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
คุณผู้ชมเห็นวงกลมสีแดงไหมคะนั่นแหละค่ะเป็นผู้ต้องสงสัย
พบว่าเป็นคนร้ายสวมชุดสีดำใช้ผ้าปิดบังใบหน้าอำพลางตัวเป็นคนเลี้ยงวัว
ขี่รถจักรยานยนต์บอมค่ะบรรทุกย่ามาเต็มคันเลยนะ
จอดไว้ที่จุดเกิดเหตุแล้วก็มีคนร้ายอีกคนนึงเนี่ยค่ะ
ขับรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีดำมารับแล้วก็หลบหนีไปทั้งคู่เลย
แล้วก็มีการเคลื่อนไหวในจังหวัดสงขลาเป็นคนสั่งการ
คือแกนนำเนี่ยกลุ่มนี้เขาเคยนำทีมปล้นร้านทองที่อำเภอนาทวีจำได้ใช่ไหมคะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีที่แล้ว
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวคนร้ายเพื่อจับกลุ่มตัวคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะคะ